ซ้อมซ้อมใช่แล้วเพราะว่ามีคนดวงดีดวงเฮงเยอะเหมือนกันหลายต่อหลายที่ยังไม่ได้หมดแค่นี้
ที่จังหวัดอ่างทองวัดใหม่โคกมรุมค่ะ
แม่ย่ามะลิมาให้โชคกับหญิงดวงดีดวงเฮงเหมือนกันเลยค่ะ
ถูกรางวัลเลขท้ายสองตัวไปห้าใบจ้าก็เลยมาแก้บนแบบนี้
นี่โชว์หลักฐานให้ดูด้วย นี่โชว์นะห้าใบก็ไม่น้อยนะคะคุณหลักหมื่นนะคะ
วัดใหม่โคกมรุมค่ะตำบลม่วงเตี้ยอำเภอวิเศษชายชาญจังหวัดอ่างทอง
และคนนี้ก็คือนางสาลีขอพึ่งอายุห้าสิบหกปีเป็นชาวอำเภอโพทองค่ะ
เธอนำชุดไทยสบายเฉียงมาถวายแม่ย่าตะเคียนมะลิ
พร้อมกับโชว์อย่างที่คุณชนะบอกโชว์หลักฐานโชว์สลากกินแบ่งรัฐบาลที่ถูกรางวัลเลขท้ายสองตัว
จำนวนห้าใบในงวดที่ผ่านมาสิบหกกรกฎาคมนะคะ
คุณพี่สาลีท่านนี้เล่าให้ฟังบอกว่าเธอเนี่ยเดินทางมาขอโชคขอลาบกับพ่อปู่แม่ย่าตะเคียนทองที่วัดนี้
แล้วก็มีโอกาสไปกราบไหว้ขอพรจากตะเคียนแม่ย่ามะลิ
ขอบอกว่าขอให้แม่เนี่ยนะเห็นตัวเลขชัดเจนเลยเพื่อจะเป็นการแก้จน
จากนั้นนะคะคุณพี่สาลีก็เห็นจริงเขาบอกแบบนี้อันนี้คือเขาเล่าให้ฟังนะคุณผู้ชมนะ
หลังจากนั้นพอเห็นแล้วแวบขึ้นมารู้แล้วจะซื้อเลขอะไร
ตัดสินใจไปซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเลยเพราะว่าขายอยู่บริเวณวัดอยู่แล้วอะค่ะ
สลากินแบ่งรัฐบาลแถวนั้นเขาเยอะ ก็เลยไปซื้อตามความเชื่อซื้อมาทั้งหมดห้าใบ
ปรากฏว่าเป็นยังไงล่ะคะคุณ ยังไง
ถูกรางวัลเลขท้ายสองตัวไปห้าใบอย่างที่เห็นนี่แหละจ้า
ล่าสุดเลยนะคะคุณพี่สาลีเนี่ยก็เลยเดินทางมาที่วัดอีกครั้งเพื่อมาแก้บนใช่ไหม
แล้วก็มากราบไหว้ขอพรด้วยนะคะ
ก็ว่ากันไปนะเรื่องของโชคลาภนะใครจะซื้อเท่าลงเท่าไหร่เนี่ย
อันนี้เราไม่ได้มาแนะนำแล้วก็นำเสนอให้ต้องซื้อตามเขา
จริงแต่เพียงบอกว่าเรื่องของโชคลาภเนี่ยมันแล้วแต่คนจริง
แล้วดูข่าวพวกนี้ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมมากเลยนะ
ถูกต้องถ้าซื้อก็ซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลไงแบบถูกกฎหมาย

อย่าไปซื้อเยอะเอาจริงนะซื้อแค่พอประมาณ
บางทีเราจะคิดว่ามันถูกมันก็อาจจะไม่ถูกก็ได้